ดูไม้บรรทัศน์เซนติเมตร

ประมาณเหรียญเล็กกว่าเหรียญเหรียญพวก

คุณดูสิคุณดูสิเซนกว่า
นิดเดียวจิ๋วเดียวค่ะ
แล้วพอลองเขย่าดูข้างในเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า
พอมาเปรียบเทียบกับมือคนเห็นไหมล่ะ

บอกว่าลูกชายป้าไปเจอไข่จิ๋วอยู่ในกองขี้ไก่

นี่พามาดูเลยว่าป้าเลี้ยงไก่เอาไว้ตรงนี้

ป้าก็แบบแปลกใจไม่เคยเห็นว่ามันไซส์เล็กขนาดนี้

คนในโซเชียลบอกว่านี่คือไข่หลอดไข่ลม

แต่ปกติไข่หลอดมันก็ไซส์เท่าไข่นกกระทาไงคุณ

เล็กกว่าไข่ทั่วไปแต่มันยังไม่ถึงไข่นกกระทา

ป้าเป็นคนเหนือนะแม่ตอนแรกยังจะไข่จักกิ้มนะ

แต่สีเนี่ยมันเหมือนไข่ไก่เนอะ ใช่

มันจะเป็นไข่อะไรก็แล้วแต่ป้าคิดว่า

ป้าจะเอาบ้านเลขที่ป้าแล้วแหม
มันเท่ากับอายุป้าเลย

หนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไปลุ้นรางวัลไอช็อตนี้ที่ค้างอยู่ โอ้โฮ เหรอ
คือป้าเอาไข่จิ๋วเนี่ยมาเขย่า

เพื่อนบ้านก็มาแล้วฮะมาแล้วครับ

เล็กกว่าไข่หลอดแต่ว่าใหญ่กว่าไข่จักกิ้ม